สำหรับเรื่องของการโอนเงินที่ได้เกิดกันไว้นะคะ
เรื่องของน้องใบปอไม่ตรงปกตรงปก
เพราะว่าหน้าจริงกับหน้าที่ใช้ในรูปโปรไฟล์มันไม่คนละเรื่องกันเลย

แล้วล่าสุดตำรวจตามไปรวบตัวน้องใบปอนี้ได้แล้วนะคะ

ตัวผู้ต้องหาน้องเขาบอกว่าไม่เคยเลยจริงๆไม่เคยทำให้ผู้เสียหายหลงรักเลยนะคะ
เจ้าของฉายาใบปอไม่ตรงปก
นี่เลยใบปลอมไม่ตรงปกถูกจับความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหาย
ผู้อื่นหรือประชาชนและช่อโกงซึ่งผู้เสียหายในคดีนี้เนี่ย
เข้าแจ้งความคือนายธารานนท์ธีรายันติกุลหรือนน
พ่อค้าออนไลน์เขาถูกน้องใบปอไม่ตรงปกคนนี้เนี่ย
นำภาพของน้องจีซึ่งก็หน้าตาสะสวยเลยนี่แหละ
มาแอบอ้างเป็นโปรไฟล์ของตัวเอง
พูดคุยกันให้หลงรักมาถึงสองปีแล้วก็หลอกให้โอนเงินถึงหลายครั้ง
สูญเงินรวมถึงสองล้านสามแสนบาทนะคะ
ระหว่างการคุมตัวแถลงข่าวนางสาวนิธิวันปฏิเสธบอก
เธอไม่เคยทำให้ผู้เสียหายหลงรักแล้วก็บอกว่า
คงไม่มีใครยอมโง่ยอมถูกหลอกให้โอนเงินถึงสองปีหรอก
คะ อ่า ลองฟังเสียงของใบปอกันหน่อยค่ะ
เราใช้วิธีอะไรให้นัทหลงไหลเราเนี่ย ไม่ทราบค่ะหลงเอง เราเราเราเราเราบอกว่าเราดูแลนัทเราให้หยอดคำหวานยังไงอะคะ พูดกับเขายังไง
ชอบเขามาจริงแล้วอะครับ

แล้วค่ะ อ๋อ คือตั้งใจหลอกใช่ไหมฮะ
นี่ไงชัดบอกว่าไม่ได้ใช้วิธีอะไร

แล้วเงินที่ได้ไปเนี่ย

ซึ่งเอาเงินนี้ไปใช้ก็ไปจับจ่ายทั่วไป

ซึ่งคือคนที่เขาอยู่ใกล้เคียงกับใบปอ

นี้นี่หลังจากที่จับใบปอได้ที่พยาว
แล้วก็เมื่อวานก็เอาตัวมามาที่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเขาก็บอกนะ
คือตรวจสอบบัญชีเบื้องต้นแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก็มีการโอนเงินจากผู้เสียหายเนี่ยนะโอนเข้ามามากกว่า ห้าร้อย ครั้ง
แล้วตัวใบปอผู้ก่อเหตุโอนคืนไปประมาณสี่สิบครั้ง

แล้วผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวบอกว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ย
ก็เนื่องจากผู้ต้องหาไม่มีรายได้นะก็คงจะอยากหารายได้
เพราะว่าได้เงินง่ายก็เลยทำแบบนี้มาตลอดเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชม บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเขาโอนมา ให้เอง อืมค่ะ
แต่เรื่องของความพิษวาสกันผ่านโลกออนไลน์มันเกิดขึ้นได้นะ
บางทีมันจินตนาการไปมันคิดเข้าข้าง
ว่านี่แหละคือคนนี้แหละคนที่เราไฝฝันใช่ไหม
แต่คดีนี้เขาบอกว่าจริงยังมีผู้เสียหายอีกหนึ่งคนด้วย

เขตเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งเขาเข้าแจ้งความดำเนินคดีเพราะว่าถูกใบปอไม่ตรงปกคนนี้เคยเป็นลูกจ้างในร้านนะคะแล้วนำชื่อร้านเขาไปแอบอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของร้านเอง
อกยืมเงินไปกว่า ห้าหมื่น บาท รวมทั้งหลอกให้ร่วมเล่นแชร์สูญเงินไปอีก แปดหมื่น บาทอันนี้คือเจ้ อกับตัวเลยเขาเป็นลูกจ้างในร้านนะ คะ โอค่ะ ค่ะ
หลังการแถลงข่าวที่สุวรรณภูมิตำรวจนำตัวใบปอไม่ตรงปก
ไปส่งให้พนักงานสอบสวนสนพระพลาชัยสอง

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ได้ดูเรื่องนี้ก็คงจะเป็นบทเรียนสำหรับ
ทั้งคนที่ถูกหลอกด้วยแล้วก็คนที่คิดจะหลอกคนอื่นด้วย
บางทีเนี่ยเคยหลอกได้ครั้งนึง
แล้วเห็นว่าหลอกได้ก็ทำไปเรื่อยนะคะ